สุราธานีค่ะวันนี้มีคดีเกิดขึ้นนะคะ
มีหนุ่มวิศวะกลับมาช่วยครอบครัวกรีดยาง
แต่อยู่อยู่ถูกยิงเสียชีวิตตรงทางเข้าสวนปาม
อยู่ห่างจากบ้านแค่สองกิโลเมตรค่ะ

เมืองต้นครอบครัวบอกว่าต้องเป็นคนใกล้ชิดถึงจะก่อเหตุแบบนี้ได้

เสียงเลยเงียบนี่แต่เรื่องเงียบมันเงียบ เงียบมากเลย ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย เสียงรถขี่เข้าออกได้ยินไหม ไอ้รถขี่เข้าออกนั้นมันก็เป็นปกติเลยเขาไปตัดหญ้า
นิดแต่ว่าไอ้กับลูกชายมันนิดอันนี้ คนตายเขาเข้ามาที่นี่บ่อยไหม ที่ก้อนนั้นก็เข้าบ่อยเพราะว่าช่วงเขาอยู่ในนี่ถึงที่ล่างเขาโกนส่วนย่างแล้ว แล้วก็เห็นหายไปนานแล้วนี่แหละพอมาเห็นอีกทีนึงก็เนี่ย เป็นศพ เป็นศพแล้ว นี่คือเสียงของชาวบ้าน
ที่พบศพนายธีระชูคงอายุสามสิบห้าปี
กลางสวนปาล์มน้ำมันข้างโรงเรียนเขาน้อย
อำเภอนาศาลจังหวัดสุราธานี
หลังจากที่ชาวบ้านรายนี้ออกมาทิ้งขยะที่หน้าบ้าน
ช่วงเวลาประมาณหกโมงเช้า
และพบร่างของนายธีระนอนฟุบโดยมีรถจักรยานยนต์ล้มทับ
แต่ตอนนั้นเจ้าตัวคิดว่าเป็นเพียงรถล้ม
ไม่คาดคิดว่าจะมีคนมาถูกยิงเสียชีวิต
ภาพจากกล้องวงจรปิดบ้านพักหลังหนึ่ง
หน้าทางเข้าจุดเกิดเหตุและอยู่ห่างเพียงหนึ่งร้อยเมตร
ช่วงเวลาประมาณตีสองห้าสิบหกนาที
สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นรถจักรยานยนต์ของผู้ตายที่ขี่เข้ามา
โดยตอนนั้นเห็นชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์มาคนละคัน
คันแรกน่าจะเป็นรถของผู้ตายที่ใส่เสื้อสีดำ
ไข่ดำเข้าไปภายในซอยจุดเกิดเหตุ
โดยมีรถจักรยานยนต์อีกคัน
ซึ่งผู้ขี่ใส่เสื้อสีขาวขี่รถตามเข้าไป

จากนั้นภาพจากกล้องวงจรปิดในช่วงเวลาตีสองห้าสิบเก้านาที
เห็นชายใส่เสื้อสีขาวขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากซอยจุดเกิดเหตุ
แต่กลับไม่พบชายที่ใส่เสื้อสีดำขี่รถจักรยานยนต์ออกมาอีกเลย
ในวันเกิดเหตุน้องชายของผู้ตายบอกกับทีมข่าว
ว่าเวลาประมาณสี่ทุ่มพี่ชายขี่รถไปหาเพื่อนสนิทชื่อนายโพรง
ซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาชกต่อยกันเมื่อหลายเดือนก่อน

ส่วนปมปัญหานั้นเขาไม่เคยรู้
แต่สงสัยเพื่อนสนิทคนนี้มากที่สุด
ผมก็สงสัย เพื่อน แถวบ้านของเขา
เมื่อก่อนนั้นเขาเคยทะเลาะวิวาสกับ เพื่อนเขา
ชื่อคนชื่อโพลงั้นครั้งแต่ไม่รู้จริง
แชทของแม่บอกมาว่า มันเตียวโพรงที่เซ่โครงโพรงไปเอ็กซเรย์
แต่ก็กลับไปดีกันอีกไปเที่ยวอยู่กันอีก
ส่วนพ่อและแม่ของผู้ตายวันนี้ตำรวจเชิญตัวไปสอบปากคำถึงปมปัญหาของลูกชาย
และให้ชี้รูปของผู้ต้องสงสัยที่อยู่ในกลุ่มเพื่อนของผู้ตายซึ่งพ่อยืนยันว่ามี สามถึงสี่ คนที่เขาสงสัย
แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถหาหลักฐานเอาผิดได้พร้อมกับวอนขอให้ตำรวจจับตัวคนร้ายที่ฆ่าลูกชายมาดำเนินคดี

ชุดที่อยู่กับบ้านนั้น

อยู่กันไม่รู้กี่คนในชุดนั้น
ว่าลูกคนที่เสียชีวิตนี่ไปทุกวัน

เพราะมันตายก็อยู่ที่บริเวณบ้านนั้นน่ะ

วันนี้ตำรวจได้เชิญตัวมาสอบปากคำแล้ว
ก่อนที่ช่วงเย็นจะนำรถจักรยานยนต์ของเขา
ที่จอดอยู่ด้านหน้าหอพักไปตรวจสอบ

ได้หาพยานหลักฐานที่หลงเหลือในที่เกิดเหตุ
เพื่อวิเคราะห์ช่วงเวลาที่คาดว่าคนร้ายจะลงมือ
เพื่อไปประกอบในแนวทางการสืบสวน

ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่
ขณะที่ศพของผู้ตายนั้น
ญาติจะนำมาประกอบพิธีทางศาสนา
ที่บ้านเกิดในวันพรุ่งนี้
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน